ไปเจอคู่รักคู่นี้ไปขายยำคุณผู้ชม

จะพาผัวพูดอย่างนี้ละกันรู้จักกัน

แล้วสามีไม่เคยทำศัยกรรมมาก่อนในชีวิต

ค่ะ ขายยำด้วย ขายสามีด้วยนิดนึง
เขาไปทำแล้วเนี่ยเรายอมไม่ได้
เราก็รู้สึกว่าฉันต้องลองทำดูบ้างไหม
ถ้าเกิดเธอจะทำขนาดนี้แล้วอะนะ ผมเป็นคนกลัว

มากมายหลากหลายช่องนะคะจะให้ดูข้างหลัง
นั่นคือแฟนเขาคนไทยไม่ใช่คนเกาหลีเด้อ

ฉาจังเลยเอาไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
ก็ไม่จริงๆไม่ได้ปิดบังแต่ว่าไม่เคยพาไปเปิดตัวที่ไหน ทำอาหารกินอะไรคะเนี่ย เอ่อคอยช่วยเหลือลิลลี่ทุกอย่างครับ เมื่อ
ก่อนเขาเคยทำงานในวงการด้วยนะ ใช่ ก็วิ่งราววิ่งอะไรอ๋อวงการ วงการ บันเทิง
ก็เคยถ่ายแบบถ่ายโฆษณาอะไรพวก
นี่แหละครับ อยากได้ทำไง อะ แฟนเขา ดีใช่ไหมคะนี่จะบอกว่าพี่ลิลลี่เนี่ยนอกจากเป็นพิธีกร
เป็นนักแสดงแล้วนะก่อนหน้านี้เข้าวงการยุคแรกเลยนะ
นางเคยออกอัลบั้มนะ

ไปเสิร์ชหากันดูดิฉันไม่บอกชื่อวง ตายแล้วนะคะมา